เพราะว่าหลายท่านเดินทางกลับภูมิลำเนาไป
เฉลิมฉลองช่วงเทศกาลปีใหม่
แต่คราวนี้พอหมดช่วงเทศกาลแล้ว

ใช่ค่ะจะเป็นบรรยากาศการเดินทางกลับไง
แล้วเราก็ไปสำรวจตรวจสอบทั้งคืนนะ

ใช่นะฮะดังนั้นไปตรวจสอบเส้นอีสานกันก่อนนะครับ

ก็จะเข้าปราจีนบุรีเข้าฉะเชิงเซา

หรือไม่ก็จะไปฝั่งภาคตะวันออกต่อเนี่ยนะฮะ
ปริมาณรถสะสมค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควรนะคุณนะ
นี่ครับคือเส้นทางสาย สามศูนย์สี่ กบินบุรีปักธงชัย
แล้วก็ถนนสายสามห้าเก้าหินซ้อนสะแก้วนะครับ
รถเริ่มหนาแน่นจริงนะฮะ
จากการกลับบ้านอีสานบ้านเห่า
แล้วก็ต้องกลับมาทำงานที่กรุงเทพมนคร
ทำให้เมื่อคืนนี้การจราจรค่อนข้างจะติดขัดนะครับ
โดยเฉพาะ สาม กิโลในช่วงรอยต่อ
ตำบลโคกไทยอำเภอศรีมโหสบจังหวัดปราจีนบุรี
ต่อเชื่อมเข้ากับตำบลเขาหินซ้อนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา
คุณการจราจรติดขัดแต่ยังไม่ถึงกับจอดสนิทนะ
ค่อยเคลื่อนตัวแต่ว่าปริมาณรถสะสม
ทำให้ท้ายแถวยาวกว่าสามกิโลนะฮะ
เส้นทางดังกล่าวอยู่ระหว่างการก่อสร้างขยายผิวการจราจรนะครับ
ในขณะที่ถนนสาย สามห้าเก้า ปริมาณรถก็หนาแน่นไม่น้อยไปกว่ากันนะฮะ
แม้ว่าจะเคลื่อนตัวได้ดีแต่เมื่อมาบรรจบกัน
ถนนสายศูนย์สี่ สามศูนย์สี่กับสามห้าเก้าบรรจบกันช่วงสามแยกเขาหินซ้อน
ถนนถูกบีบเหลือเพียงหนึ่งช่องทางจราจร

ก็คือพื้นที่สพระเบาะไผ่อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
แล้วก็ของสพเขาหินซ้อนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเศร้า
รวมถึงทางหลวงมีการประสานความร่วมมือ
แล้วก็เตรียมอำนวยความสะดวกเปิดเส้นทางพิเศษ
หากเกิดปัญหาติดขัดได้ทันทีนะครับอันนี้เมื่อคืน
วันนี้ทั้งวันแหละยังคงต้องมีการเดินทาง
ใช่ค่ะก็เหมือนกันกับที่มิตรภาพโคราชเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมก็คาดการณ์ว่าวันนี้ทั้งวันทั้งคืน
การจราจรรถน่าจะกลับมาเยอะค่ะ
ตรวจสอบกันหน่อยนะคะบนถนนมิตรภาพที่นครราชศรีมา
ตรงนี้คือพื้นที่อำเภอโนนสูงซึ่งเมื่อเช้าเนี่ยแน่นอนค่ะ
หยุดชดเชยแบบนี้ประชาชนก็ทยอยเดินทางกลับเข้ามา
การจราจรรถก็เริ่มแน่นแล้วนะคะ
โดยเฉพาะตรงช่วงมิตรภาพขาเข้าแยกบ้านสำริดที่โนนสูง
ดูสิคุณผู้ชมรถสะสมเป็นทางยาว

แล้วก็จะต้องรอให้รถที่มาทางตรงชะลอความเร็วก่อน
เนื่องจากมีรถที่ออกจากตัวเมืองโคราชมาเลี้ยวเข้าไปในตำบลสำริด
เพราะว่าเดี๋ยวจะไปกราบไหว้อนุสวรีย่าโม
รถตรงนี้ก็เลยติดสะสมสลับหยุดนิ่งแบบที่คุณผู้ชมเห็น
จุดกลับรถขนาดไปเบี่ยงชิด ตรงเกือบเกาะกลางร่องกลางถนนแล้วนะ
ใช่ค่ะทีนี้ส่วนบริเวณบ้านสำริทเนี่ย
ถ้าเกิดไปตรวจสอบจากภาพมุมสูงคุณผู้ชม
คือจะมีปริมาณรถเบาบางแล้วคล่องตัว

จากสพนสูงรวมถึงแขวงทางหลวงเนี่ย
อำนวยความสะดวกเรื่องของการเร่งระบายรถ

จะมีคนเดินทางกลับเข้ากรุงเทพเป็นจำนวนมาก

บายพาสขาเข้ากรุงเทพตรงตำบลขนงพระที่ปากช่องเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ร่วมมือกันทั้งสพนสาหร่าย
สพปากช่องเปิดเป็นช่องทางพิเศษเลยนะ
ระบายรถตรงหลักกิโลเมตรที่หกสิบสี่ออกหลักกิโลเมตรที่หกสิบเอ็ดเนี่ยค่ะ
เพราะว่ามันก็มีข้อมูลว่ารถติดสะสม
ดังนั้นรถช่วงนี้นี่จะขยับตัวสลับหยุดนิ่ง
คุณผู้ชมที่ใช้เส้นทางมิตรภาพตรงนี้
รวมถึงเส้นบายพลาสก็ต้องใจเย็นนะคะ

สำหรับถนนมิตรภาพช่วงปากช่องมวกเหล็กด้วยนะฮะ
แล้วก็ตามปั๊มน้ำมันตามร้านขายของฝาก
บอกว่าคนเยอะนะค่อยขับกันนะครับ
จากเหนือเข้ากรุงเทพมหานครกันบ้างนะครับ

ไปสำรวจตรวจสอบเส้นที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ประชาชนจำนวนมากทยอยเดินทางกลับเข้าสู่กรุงเทพมหานครนะฮะ
ส่งผลให้การจราจรในตัวเมืองนครสวรรค์

ตั้งแต่สามแยกอุทยานสวรรค์บริเวณแยกเดชาติวงศ
จนถึงแยกหน้าค่ายจิรประวัตินครสวรรค์
มีการจราจรเพิ่มมากขึ้นนะครับ
แต่ยังไม่ติดขัดยังสามารถใช้ความเร็วได้ดีอยู่นะฮะ
ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรนครสวรรค
ทำการเปิดช่องทางการจราจร

บริเวณสะพานเชิงสะพานเดชาติวงศ์นะครับ
พร้อมกับใช้การควบคุมสัญญาณไฟจราจรด้วยมือแบบแมนนวลแทนแล้วนะฮะ

เพื่อเร่งระบายรถที่เดินทางมาจากภาคเหนือ
ให้เข้าสู่กรุงเทพมนครได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ
ในส่วนของถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดนครสวรรค์พิศนุโลก
การจราจรตั้งแต่แยกทางทางแยกนวมิน
ไปจนถึงสามแยกอุทยานสวรรค์
การจราจรก็ค่อนข้างจะมีรถเยอะพอสมควรนะฮะ
แต่ก็ยังเคลื่อนตัวได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
ส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรนครสวรรค์ฝากประชาสัมพันธ์
แล้วก็มีรายงานเข้ามาว่ายังมีปริมาณรถสายเหนือ

อีกจำนวนมากตลอดทั้งวันนี้นะครับ
ซึ่งอาจทำให้การจราจรค่ำคืนนี้

เส้นทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดนครสวรรค์พิศนุโลก

แล้วก็ทางตำรวจเองนะครับก็
จำเป็นต้องเปิดช่องทางพิเศษบริเวณถนนผลโยธินหมายเลขหนึ่ง
เขตอำเภอกรกพระจังหวัดนครสวรรค์
เพื่อให้มีช่องทางการจราจรขาล่อง
เพิ่มขึ้นเป็นระยะทาง แปดถึงสิบเอ็ด กิโลเมตร
เพื่อให้รถวิ่งได้คล่องตัวมากขึ้นนะครับ

ค่อยเดินทางกันขับรถไม่ประมาทนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วคุณผู้ชมตอนนี้กำลังเดินทางอยู่ช่วงไหน
ส่งข้อความมาบอกรายงานสภาพการจราจรได้นะคะ